เห็นอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเราก็ต้องย้ำเตือนแล้วค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะช่วงของการเดินทางแบบนี้เจ็ดวันอันตรายก็ยังรณรงค์กันอยู่นะคะ
วันนี้วันที่สองของการรณรงค์แล้วทีนี้จะพาไปดูการเดินทาง
ประตูสู่ภาคเหนือประตูสู่อีสานเป็นยังไงบ้าง
เริ่มกันที่การเดินทางไปสายเหนือก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะเส้นทางสายเหนือนะคะนี่
จุดตรงนี้คือที่นครสวรรค์ค่ะตรงถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งค่ะ
ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็เลี่ยงเมืองหนึ่งสองสอง
ตรงนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่ทางภาคเหนือรถก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะช่วงบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์ก็มีรถเต็มผิวจราจร
แต่ก็ยังคงเคลื่อนตัวไปได้นะคะ มีติดขัดบ้างสะสมชะลอตัวเล็กน้อยค่ะ
เพราะว่าเขามีการเปิดช่องจราจรพิเศษบริเวณสะพานเดชาติวงศ์อีกหนึ่งช่องทาง
รวมถึงปิดจุดที่เป็นแยกสัญญาณไฟจราจรบางจุดด้วยนะคะ
แล้วก็ใช้การควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยมือแทน
คือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเราก็จะเปิดแบบอัตโนมัติใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยต้องดูแหละว่าฝั่งไหนรถเยอะรถน้อยยังไง
ก็จะได้คุมมือดูแบบว่าทางนี้รถเยอะต้องเร่งระบายแบบนี้

ตรภาพทางหลวงหมายเลขสองเนี่ยตรงแยกตลาดแคร์อำเภอโนนสูงของโคราชเนี่ยนะคะ
โอ้โหเฉพาะช่วงขาออกออกตัวเมืองเลยนะ
รถยังคงสะสมมากแล้วก็มีการจราจรติดขัดเป็นบางช่วงนะคะ
ถามว่าใช้ความเร็วได้ไหมตรงนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่เนี่ยค่ะดูสิคะบางจุดเนี่ยจะชะลอตัวติดขัดสลับกับหยุดนิ่งนะคะ
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนที่อุบลราชธานีนะฮะ
ก็แน่นอนมีคนทั้งเดินทางกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดรวมถึงมีนักท่องเที่ยวไปที่อุบลจำนวนมากนะครับ
เส้นทางที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวคุณผู้ชมดูสิรถติดนะฮะ
ทางหลวงสายเลี่ยงเมือง สามสองหนึ่ง ทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกของอำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบนะครับ
มีปริมาณรถหนาแน่นโดยเฉพาะช่วงแยกไปยังทางหลวงสองหนึ่ง
มุ่งหน้าไปด่านพรมแดนไทยลาวช่องเม็กซ์นะครับ
ข้ามไปยังประเทศสปลาวแล้วก็ไปยังอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
โอ้โหคุณผู้ชมที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
จะมีจัดการจัดงานรับตะวันแสงแรกระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ถึงเช้าวันปีใหม่หนึ่งมกราคม
เขาว่ากันว่าใครไปรับตะวันแสงแรกที่ผาแต้ม
โอ้โหจะมีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไป

ถึงขนาดนอนกันบนหลังรถแล้วนะฮะเพราะว่ารถติดหนึบเลยนะครับ

ทีนี้ดูกันต่อเลยนะคะการเดินทางด้วยรถสาธารณะค่ะ
ที่หมอชิดสิต้องนึกถึงหมอชิด
วันที่ผ่านมาเนี่ยคือ ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคือบขศมีการจัดรถโดยสาร
ทั้งรถบขศรถร่วมรถตู้
วันหนึ่งเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย เที่ยวนะ
วันนี้ก็รองรับผู้โดยสารได้แสนกว่าคนนะคะ

คือต้องพนักงานต้องพร้อมแล้วรถก็ต้องพร้อมต้องมีประกันภัย
เรื่องของการตรวจปริมาณแอลกอฮอลนี่เขาก็ตรวจวัดนะ

แต่ทีนี้เวลาขับรถไกลขับรถนานมันหิวมันง่วงคุณผู้ชม
ทีนี้หมดไปแน่นอนเลยปัญหานี้
พาคุณผู้ชมไปดูค่ะมีแจกของกินค่ะคุณ
คือตรงนี้นอกจากแจกของกินแล้วร้านอาหารก็เยอะเหมือนกันค่ะ

เขาบอกว่าร้านอาหารริมทางเนี่ยเพียบเลยตลอดเส้นทาง

เราไปดูกันหน่อยฮะเส้นทางที่มีร้านลาบเยอะเนี่ยนะครับ
นี่ให้ดูจุดตรงนี้ค่ะทางหลวงสองศูนย์สี่เส้นบายพาสโคราชขอนแก่นนี่แหละ
ร้านอาหารอีสานเพียบจริงค่ะ
ตั้งอยู่สองฝั่งเลยคือคุณเลือกได้เลยอะ
อันนี้ยาวไปจนถึงตรงตำบลจอหอที่อำเภอเมืองของโคราชเลยนะคะยี่สิบกว่าโล
ลาบยะโสแต่มาอยู่โคราชตลอดเส้นทางเลยฮะ
ร้านเรียงรายกันไปแบบนี้แล้วแต่คุณจะเลือก
ไม่ใช่แค่ลาบยะโสลาบอุบลมาด้วยเหมือนกันนะคะ
ราบร้อยเอ็ดลาบอุดรมากันหมดค่ะ

คือตอนนี้ต้องซื้อพวกวัตถุดิบต่างมาตุนเอาไว้เลย

เพราะว่าอยากให้บริการลูกค้าแบบทั่วถึง
แล้วเจ้าของร้านอีสานเขาบอกนะว่าช่วงนี้นะ
ขายดีแบบสิบเท่าตัวเลยค่ะ
เออนะฮะสิบเท่าตัวยังไงรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่าโอ้โหปกตินะจะมีคนมาไม่มากนักนะฮะ

เพราะว่าลูกค้าแค่ขับรถมาก็ต้องแวะกินกันแล้วนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าข้าวเหนียวนะจากปกตินะ

ช่วงนี้ต้องเพิ่มเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลต่อวันคุณ

ไก่ย่างปกติขายได้แค่วันละ แปดถึงสิบ ตัว
แต่ช่วงเทศกาลแบบนี้ขายได้ไม่น้อยกว่าวันละ

ย่างกันหน้าดำหน้าแดงเลยนะฮะ มะละกอทำส้มตำเนี่ยปกติ ใช่ค่ะ
จะใช้วันละแค่ สองสาม ลูกคุณช่วงเทศกาลแบบนี้
ใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลูก
เนื้อที่จะทำลาบทำก้อยทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวนะคุณ
ปกติ สาม กิโลช่วงเทศกาลขึ้นไปเลย สองเท่าเลย หกถึงเจ็ด กิโลครับ
และอย่างที่บอกว่าคนตำคนทำมาแทบไม่ทันแล้วนะฮะ
ก็ต้องเพิ่มคนนะจากปกติคนในร้านสี่คน
ต้องเพิ่มเป็นพนักงานแปดคน
เพื่อคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า

อันนี้ร้านอาหารนะแวะลงจอดได้เลย
แล้วก็บางจุดที่ดิฉันบอกเขาแจกของนะคุณ
อย่างเส้นขอนแก่นนี่เขาเอาพวกแบบหม่ำอะไรพวกนี้
มาแจกให้ให้แบบคนที่ขับรถมาผ่านเส้นนี้ได้กินแล้วก็ได้ตื่นกันไง บางทีขับรถไกลๆอะเหนื่อยเพลียเมื่อยหิว
เป็นหมดทุกอาการค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราดูยอดเจ็ดวันอันตราย
กันหน่อยครับเพราะว่ามีการสรุปยอดวันแรกออกมาแล้วนะฮะทางคปภเนี่ยนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

สรุปอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี หก

เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง
แน่นอนว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องจากอะไรฮะ
พฤติกรรมเสี่ยงขับรถเร็วดื่มแล้วขับ
แล้วก็ไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยนะครับ
แล้วก็ยอดผู้บาดเจ็บสามร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ผู้เสียชีวิตวันแรกของเจ็ดวันอันตรายเท่าไหร่ครับ
ศพนะครับ อ่านี่ก็เป็นตัวเลขนะฮะ ใช่ค่ะ

แก่ขับรถเร็วร้อยละสี่สิบเอ็ดนะครับ
ดื่มแล้วขับร้อยละยี่สิบสามยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ
ได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละแปดสิบเอ็ดนะฮะก็เป็นประจำเลย
รถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุเยอะสุดนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นเส้นทางตรงนะครับ
ถนนของกรมทางหลวงก็คือถนนหลักนี่แหละฮะ
แล้วก็ถนนรองเดี๋ยวต้องไปจับตามองกันนะ
ถ้าประชาชนเดินทางไปถึงภูมิลำเนาก็จะมีการใช้ถนนรองกันเยอะ

เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยถนนรองเนี่ย
ต้องมาดูตัวเลขของการประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยนะคะ
คือที่จังหวัดลำพูนสิบสามครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดเนี่ยคือ

ก็คือสุราธานีบาดเจ็บสิบสี่รายนะคะ

ให้ประชาชนเฝ้าระวังแม้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
จะประจำอยู่ตามจุดตามด่านต่าง
คอยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนแล้วก็ตามนะครับ
ส่วนประชาชนที่ประสบเหตุหรือว่าพบเห็นอุบัติเหตุ
สามารถแจ้งเหตุได้ที่สายด่วนหมายเลข
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าไลน์ของปภนะครับ

เพื่อที่การช่วยเหลือจะได้เข้าไปถึงอย่างรวดเร็วนะครับ